ชาวเน็ตเขาแซวกันใหญ่เลยอะร้านเนื้อย่างพรีเมียมร้านนี้ที่เชียงใหม่นะคะ
คือแต่งร้านหรูเลยแล้วเป็นเนื้อย่างแบบเกรดพรีเมียมร้านแบบญี่ปุ่นนะคะ
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะแล้วก็สังเกตเก้าอี้ของร้านนี้นะคะ
อุ๋ยเห็นไหมเป็นเก้าอี้พลาสติก สีน้ำเงินอย่างนี้
แล้วก็เหมือนมีตัวหนังสือเหมือนเก้าอี้ที่วัด
ถ้าไม่มีตัวหนังสือนี่ยังคิดว่าเออไปซื้อมาหรือเปล่านี่ยืมวัดด้วยเหรอ
เก้าอี้วัดจริงยืมวัดจริงนี่ค่ะคือทางร้านบอกว่าเก้าอี้ที่สั่งไปมันมาไม่ทัน
อ๋อเหรอ ต้องยืมมาก่อน เลยยืมวัดมาก่อน
คนไปกินเขาเลยแซวเอาอย่างนี้หรอ คนแซวแล้วก็แชร์ต่อกันเยอะเลย
นี่ค่ะก็ของจะเข้าโกดัง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเก้า
น่าจะได้สามสิบพฤษภาคมแต่เปิดไปก่อนก็ยืมเก้าอี้วัดไปก่อน
มันถึงเลิกต้องเปิดร้านแล้ว ใช่ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านนะคะ
เจ้าของร้านเซจิ นายธีรสาร บอกว่าเดิมร้านอยู่ในอำเภอสันทราย ครับ
แต่แต่งร้านใหม่ก็เลย เขานั่งกินแบบนี้จริง
คือกำหนดเปิดร้าน สิบห้า พฤษภาคมก็คงดูเลิกดูอะไรมาเนาะต้องเปิดแล้วแหละ
นี่คุณเขียนมาสอนมันเข้ากันได้ไหม ก็น่ารักดี
เก้าอี้เขาสั่งมามันแบบสั่งมาจากจีนไงพี่อุ๋ยเจ็ดสิบตัวมันมาไม่ทันนะคะ
ไปยืมเก้าอี้วัดมาก่อนวัดเข้าแท่นหลวงนะคะ
เป็นเก้าอี้พลาสติกสีน้ำเงินขอบคุณทางวัดค่ะ

เออเห็นไหม

เราเปิดร้านแล้วนะแต่เก้าอี้เราเป็นแบบนี้

ผมไม่อยากให้ลูกค้ามาแล้วแบบเห็นเก้าอี้อย่างนี้
แล้วเขาจะรู้สึกแบบไม่โอเคหรือรู้สึกผิดหวังเนี่ยครับ

ก็ถามนิดหน่อยครับถามว่าใช้ที่ไหนครับ
แต่แต่เราก็เอาบอกว่ามาใช้ที่ร้านวัดเขาก็อนุญาต
แต่เก้าอี้ที่สั่งคือนี่

เดี๋ยวของจริงมาก็จะอย่างนี้
เดียวกันไม่เป็นไรหรอก สีน้ำเงินธีมยังได้อยู่

ใช่ค่ะแต่กลายเป็นโอ้โหก็เป็นร้านแบบคนรู้จักเยอะขึ้นเลยอะ

พลิกวิกฤตเป็นโอกาสไปก่อน อ่าทุกผู้ชมครับวันนี้ ใช่ใช่